งั้นก็จะพาคุณผู้ชมไปทำบุญแล้วไปเที่ยวที่กรุงเก่า

ถ้าไปที่นั่นแล้วอย่าลืมแวะรือศรีเนรธาตุพุทธคุณด้วยค่ะ

ตามไปค่ะคุณผู้ชมที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

บรรดาผู้สัทธานักเสี่ยงโชคก็เข้ามาขอโชคขอลาบกันหนาตา
แต่ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการนั่งห่างกันหน่อยตามสถานการณ์นี้นะคะ
คือเมื่อวานนี้ทางฤษีเนรได้ทำพิธีอาบน้ำมนต์ให้กับผู้ศรัทธาที่มาร่วมในงานด้วย
เพราะว่าพอโควิดระบาดมาเนี่ยสามปีไม่ได้อาบน้ำมนต์ให้ใครเลย
บรรยากาศเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอย
อาบกันไปอาบกันไปทีละคน

จริงค่ะแต่ว่าไฮไลท์สำคัญมากเมื่อมาถึงที่อาสมนี้แล้วนะ

นี่ดูอ่างนี่เลยอ่างน้ำมนต์กุมารเจ้าสัวเฮง

ส่องเลขโสรสรตะนี่แหละ
สีแดงโดดเด่นลอยอยู่ตรงนี้หกตัวคุณผู้ชม

หนุ่มโรงงานพาครอบครัวมาแก้บนองค์กุมารทองเจ้าสัวเฮง
เขาบอกว่าขอให้ค้าขายราบรื่น

เลยนำประทัดสามร้อยนัดมาจุด

เออปรับสามร้อยนัดมันเล็กน่ารัก
ก็โชว์แบบนี้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่จุใจนะคะ
คุณดูทูปเสียงทายกันต่อได้เลย

ยังไงคิดดีทำดีตั้งใจทำมาหากินยังไงก็ได้ดีอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ ค่ะเป็นความเชื่อเนาะ
แต่ละความเชื่อส่วนบุคคลก็แตกต่างกันไป